มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ท่านก็เลยได้เดินตามนิมิตของท่านไปนี่นะฮะ

ท่านจึงตั้งใจจะสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับ

เจอซากหอยอายุนับล้านล้านปีนะฮะ

แล้วก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้อีกมากมาย
ท่านได้นำซากหอยเนี่ยมาทำเป็นเจดี
พี่จะสวยงามขนาดไหน

การเกิดสถานที่สำคัญสำคัญทางพุทธศาสนา
ย่อมชูความโดดเด่นอย่างใดอย่างหนึ่ง

ให้ผู้คนได้เข้ามาร่วมทำบุญ
อย่างเช่นวัดเจดีย์หอย จังหวัดปทุมธานีครับ วัดที่มีเจดีย์สร้างจากเปลือกหอยโบราณ เป็นสัญลักษณ์สำคัญ
จนหลวงพ่อทองกลึงสุนทโรผู้สร้างวัด

หอยโบราณเหล่านี้เป็นผู้สร้างวัดนี้ขึ้นมา
พอมาถึงวัดฝนตกปล่อยๆ เอ๊ะทำไมคนเยอะจัง
โยม เออทำไมคนเยอะ เออไม่รู้ว่ารถแมคโครเนี่ย
ไปขุดเปลือกหอยขึ้นมา แล้วก็พวกดิฉันก็ไปดูกัน
แล้วก็ถือมาด้วยนะ ถือมาคนละฝาสองฝาสวยเลย
ธรรมาก็ยกมือ รถแมคโครหยุดก่อนได้ไหม รถแมคโครไม่หยุด
มันก็สับปุ้งไฮโดรลิกหักตรงนั้นเลย
วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน
โดยหลวงพ่อทองกลึงเป็นผู้สร้าง
ท่านเกิดนิมิตเห็นว่าในสถานที่ณปัจจุบันเมื่อแปดล้านปีก่อน
เป็นเมืองใหญ่ ชื่อเมืองรัตนาวดี
ท่านจึงเดินทางมาตามหาตามนิมิตจนพบ
และมีความตั้งใจจะสร้างพื้นดินแห่งนี้
ให้เป็นบริเวณอารามวัด
วัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงิน ได้เริ่มสร้างวัด
เมื่อวันที่ สิบสอง พศ สอง
อาตมาภาพได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำองค์จุก
ได้เกิดนิมิตว่าสถานที่นี้อยู่กลางทุ่งนา
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เลยอาตมาก็เดินทางมาดูข้อสังเกตสามข้อ
ข้อที่หนึ่งมีต้นมะยมสามต้นออกลูกดก
ข้อที่สองมีไม้ไผ่หนึ่งกอมีลำแปดลำ
ข้อที่สามหันหน้าทิศตะวันตก และมีคลองส่งน้ำ
ฉะนั้นเมื่ออาตมาได้เดินทางมา
ก็มีทุกอย่างที่ได้นิมิต
ถ้ามาก็ไปหาเต้าแก่สวง
เป็นเจ้าของรถแมคโครอยู่ที่โรงสี
อยากจะให้ตาแก่สงไปขุดบ่อให้อาตมาสักลูกหนึ่ง
เพราะอาตมาจะปลูกสมุนไพร
ระหว่างนั้นธรรมาก็ลงไป
ที่นี่ทำไมหอยเยอะจัง
ยังไม่เป็นตัวนะมันเป็นเศษอยู่
ฉะนั้นเปลือกหอยทั้งหมดที่เกิดขึ้น
รวมเวลาขุดมาทั้งหมด สิบสอง ปี
จากอิตาลี สหรัฐ ญี่ปุ่น อังกฤษ เป็นผู้สำรวจ
แล้วก็ได้บอกว่าที่นี่เมื่อแปดล้านปี
เป็นทะเลลึกเรียกว่าสะดือทะเล
จากนักวิชาการหลายๆท่าน ก็มีความเห็นตรงกัน
หลักฐานก็คือซากหอยนางรมยักษ์
ที่ประกบกันเป็นคู่ๆอย่างเงี้ย

เพราะหอยตัวนี้จะไม่อยู่ในน้ำจืด
หอยตัวนี้จะต้องอยู่ในน้ำเค็มเท่านั้น
พื้นที่ตรงนี้เมื่อ แปด ล้านกว่าปี
เคยเป็นสะดือทะเล
ท่านเป็นพระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

เจ็บไข้ได้ป่วยเอ่ยถูกรถชนมา
หรือไปหกล้มอะไรต่างๆเหล่านี้

นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์
ที่รวบรวมพระพุทธรูปและศิลปะวัตถุ

ข้าวของเครื่องใช้เก่าๆจำนวนมาก
ที่หลวงพ่อทองกลึงได้รับถวายมาจากสถานที่ต่างๆ
เพื่อเก็บรักษาเป็นพิพิธภัณฑ์
เป็นสมบัติของชาติสืบไปอีกด้วยนะครับ

เมื่อมีโอกาสเข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้ครับ
คือความรู้สึกที่มาแล้วอยากกลับมาอีก
เพราะสูงสุดที่วัดแห่งนี้มี
ไม่ได้มีเพียงเจดีย์หอยแต่เพียงอย่างเดียวครับ

มีความเป็นวัดที่เต็มไปด้วยความสงบร่มเย็น
เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา

มีต่อทุกๆชีวิตที่ย่างก้าวเข้ามาในวัด

มีทั้งแรงดึงดูดทางด้านวัตถุ

และมีแรงดึงดูดทางธรรม
ที่พร้อมให้ผู้คนมากมาย
แวะเข้ามาซึมซับในรสพระธรรมครับ
ได้ยินมาว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะภาคกลางเนี่ยเคยเป็นทะเลมาก่อน
ถ้าดูจากเปลือกหอยที่ขุดมาจากใต้ดินจำนวนมากเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นสุสานหอยโบราณนะ
แล้วพวกของโบราณต่างเนี่ยทางวัดยังได้จัดทำพิพิธภัณฑ์นะฮะ

ว่างก็ไปมูกันได้เขาบอกเด็ดจริงที่นี่

อยากให้เราพาไปทำบุญที่ไหนไปไหว้พระที่ไหนนะครับ

ก็ส่งมาเลยนะฮะตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
วันนี้หมดเวลานะฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรง

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีฮะ

โปรดติดตามตอนต่อไป